คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะเป็นวิวาทะระหว่างฝ่ายหนึ่งเป็นประชาชน
ฝ่ายหนึ่งเป็นตำรวจแต่ความคิดเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้าข้างตำรวจฮะ

เออเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นแถวสวนลุมคือถ้าเกิดว่าใครไปแถวสวนลุมเนี่ย
ก็จะรู้ว่าแถวนั้นเนี่ยรถติดรถติดโดยเฉพาะฝั่งถนนราชดำริ
ทีนี้มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งใส่ชุดสีแดงค่ะแกขับรถเข้าไปแล้วปรากฏว่าจะไปเข้าไปในสวนลุม

เข้าไปเนี่ยที่ลานจอดรถรถมันเต็มแกก็เลยออกมาด้านนอก

จอดอยู่บนถนนซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ห้ามจอดแล้วพอแกไปจอดเนี่ยนะคะ
รถติดยาวเหยียดเลยคุณตำรวจทำไงก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ถูกไหมคะ
ไปเตือนบอกว่าช่วยเลื่อนรถหน่อยได้ไหมเห็นไหมครับ
ว่ารถด้านหลังเนี่ยมันติดยาวเหยียดเพราะว่ารถคุณทีนี้พี่แกไม่พอใจคุณผู้ชม
คนขับรถกระบะคันนี้ฟาดได้ฟาดจ้ะเอาขวดน้ำมาฟาดคุณตำรวจแล้วก็ต่อยตำรวจด้วย

นั่นแหละค่ะคุณผู้หญิงคนนั้นแหละค่ะถามตำรวจว่าใหญ่มากหรือเปล่า
ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะตำรวจที่มาทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ย

แล้วรู้กฎหมายจริงหรือเปล่าไหนเอากฎหมายมากางซิ
แล้วเชิญพี่แกลงมาจากรถนะคะ
เชิญไปที่โรงพักสนลุมพินีในท้องที่ที่เกิดเหตุ

คุณผู้ชมดูต่อนะคะเรื่องไม่จบแต่เพียงเท่านั้นค่ะ
สุดท้ายตำรวจต้องทำยังไงรู้ไหมอ่ามีตีนี่ฟาดแบบนี้ค่ะ
ตำรวจต้องใช้ที่ล็อกล้อล็อก ล้อรถของแก
แล้วเข็นรถจากสวนลุมไปที่โรงพักคุณตำรวจเข็นเอง
แล้วแกก็นั่งอยู่ในรถแบบนั้นตอนที่ตำรวจเข็นนะ
แล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะสตาร์ทรถพยายามจะขับหนี
ปรากฏว่าที่ล็อกล้อของตำรวจก็พังด้วยนะคะ
เกลี้ยกล่อมกันอยู่พักใหญ่ตำรวจเหนื่อยเลยค่ะงานนี้นะคะ
สุดท้ายแกไม่ยอมลงนะคะมีจังหวะหนึ่งแต่ไม่เห็นในคลิป
ตำรวจสนลุมพินีเล่าให้ฟังบอกว่าแกกระโดดถีบยอดอกตำรวจด้วยนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้คลิปนี้ผ่านไปแกยอมลงจากรถไหมเกลี้ยกล่อมพักใหญ่
ค่ะยอมลงมาจากรถไปพบกับร้อยเวรนะคะ

นี่จังหวะนี้ค่ะตำรวจเขาก็ต้องมีการสอบปากคำใช่ไหมคะ
พี่แกยังไม่จบแกบอกว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าคุณอะ
ตำรวจก็พยายามบอกว่าเป็นตำรวจจริงนะคะ
เดี๋ยวเถอะเนี่ยข้อหาแค่นี้มันไม่ถึงกับว่าติดคุกหรอก
เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องศาลโลก

นู่นเลยค่ะไปไกลถึงสารโลกเลยนะคะ
แล้วเป็นวลีเด็ดที่ชาวเน็ตเขาแซวกันเยอะนะคะ
คุณผู้ชมอยากให้ดูจังหวะที่ร้อยเวรสอบปากคำแล้วคุยกับผู้หญิงคนนี้

ข้อหาแค่นี้มันไม่ติดคุกแน่ ถึงศาลโลกแน่ หยุดรถนั้นน่ะไปขวางการจราจรนะครับข้อหาเรา สองปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งราชการการชอบด้วยกฎหมาย ใช่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไร

เหรอว่าเป็นตำรวจแน่ใจเหรอว่าเป็นตำรวจ ใส่เครื่องแบบครับ แค่แค่ใส่เครื่องแบบแล้วแน่ใจเหรอว่าเป็นตำรวจ เออ
แน่ใจเหรอว่าเป็นตำรวจแน่ใจเหรอว่าเป็นตำรวจ

แกบอกว่าไอ้ข้อหาแค่นี้มันไม่ถึงกับว่าติดคุกหรอก

แล้วจริงแล้วจังหวะหนึ่งนะคุณผู้ชมเป็นจังหวะซิกคอมมาก
ตำรวจก็ถามแกนะคะ
อ่าหยุดรถกีดขวางการจราจร

ต่อสู้ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่รับไหมแกบอกรับ
ทำให้เสียทรัพย์รับไหมรับ
งั้นตำรวจถามต่อสรุปจบ
งั้นรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะ

แต่จังหวะที่มีการโต้เถียงกันไปแบบนี้

สุดท้ายแล้วถึงกระนั้นก็ตาม
หลายคนดูคลิปนี้ก็ตั้งข้อสังเกตว่า

เป็นอะไรมีอาการทางจิตหรือเปล่า
แต่ว่าตำรวจเองก็บอกว่าต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปทั้งหมดสี่ข้อกล่าวหาด้วยกันนะคะ
คือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานหยุดรถในลักษณะกิดขวางการจราจร
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสตชนะคะบอกว่า
ก็ชื่นชมตำรวจที่อดทนอดกลั้นมีวุฒิภาวะในการทำงานควบคุมสติอารมณ์ได้ดี
แม้จะโดนทำร้ายร่างกายและโดนต่อว่า
แล้วจริงแล้วเนี่ยมีจังหวะหนึ่งด้วยนะคะ
น้องชายของคุณผู้หญิงคนนี้มาที่โรงพักสอนอลุมพินีด้วย
ตำรวจก็ถามว่าเอ๊ะแกมีอาการทางจิตหรือเปล่า

น้องชายบอกว่าพี่สาวอยู่คนเดียว
เคยมีอาการเครียดเคยไปหาหมอไปเอายามารับประทานยาแก้เครียด
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้อีกเลยว่า
จริงแล้วพี่สาวเนี่ยมีลักษณะอาการยังไงนะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าก็ต้องรับโทษตามกฎหมายต่อไป

เอาก็ให้ฝากฝากครอบครัวไปดูแลอีกทีหนึ่ง

มันเพิ่มเป็นอาการอะไรหรือเปล่านะคะ